ไปดูที่อำเภอสิเกาจังหวัดตรังกันหน่อยนะคะ
ชาวตรังบอกว่าแผ่นดินไหวแต่พี่ไม่ไหวนะ
เจอเหตุการณ์แบบนี้ค่ะโรคจิตย่องขโมยชุดชั้นใน

นี่คุณผู้ชมไปดูคลิปกล้องวงจรปิดจุดแรกกันค่ะ
นี่จุดแรกนะคะดูสิคะดูเวลาตรงมุมจอขวาบน

เกือบตีสามของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมา

จอดที่ห้องเช่าในพื้นที่ตำบลไม้ฝาดอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะคะ
แล้วก็จ้องนะเลือกนะพี่แกหล่อเลือกได้นะเลือกห้องตรงไหนรู้ไหม
ที่มีผ้าตากไว้ด้านหน้าแล้วก็เดินไปไปเลือกชุดชั้นในที่ผู้หญิงตากไว้

นี่จุดแรกจุดที่สองก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
ห้องเช่าแห่งที่สองไม่ไกลจากจุดแรกนะคะ
แล้วลักษณะเดียวกันก็ไปก่อเหตุจุดที่สาม
คือบางจุดเนี่ยกล้องจับภาพได้เฉพาะพฤติการ
แต่บางจุดเนี่ยคือเห็นเฉพาะตอนที่ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
คือตอนนี้ตำรวจอาจจะจับตัวยังไม่ได้นะแต่กล้องวงจรปิดจับภาพได้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นนี่คือหลักฐานอย่างดีเลยนะคะ
แล้วก่อเหตุเนี่ยเวลาไล่เลี่ยกันเลย
จากพฤติกรรมพฤติการแล้วน่าจะเป็นคนคนเดียวกันชาวบ้านบอกแบบนี้
ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับเหยื่อเป็นผู้เสียหาย
น้องอายุ ยี่สิบ ปีนะคะนามสมมุติละกันน้องใบบัว
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเล่าบอกว่า
คืออย่างนี้คุณพี่ช่วงตีหนึ่งวันเกิดเหตุเนี่ย
ดิฉันเนี่ยนะคะขี่รถจักรยานยนต์ไปร้านสะดวกซื้อกับเพื่อนๆในตัวตัวสิเกาอะตัวอำเภอสิเกาอะค่ะ
แล้วตีสองครึ่งก็กลับมาถึงห้องพัก
ปิดไฟหน้าห้องแล้วก็เข้านอนตื่นเช้าอีกทีโอ้โหจะออกมาเก็บผ้าที่ตากไว้
พบว่าชุดชั้นในนี่มันหายไปหมดแล้วทีนี้ทำไงอะ
ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากห้องเช่าค่ะพบว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาขโมยชุดชั้นในไป
หลังเกิดเหตุน้องบอกว่าอะไรรู้ป่ะเป็นคุณคุณกลัวไหมขณะคุณเป็นผู้ชายอะ
กลัวสิ กลัวสิคะน้องบอกว่ากลัวว่ามันจะมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะ กลัวสิ
แล้วคุณคิดดูนะถ้าเกิดว่ามันร้ายกว่านี้
บุกเข้าไปข่มขืนขึ้นมาทำไงแต่สิ่งสำคัญน้องบอกว่า
ราคาชุดชั้นในไม่ได้ถูกนะตัดสินใจเดี๋ยวจะไปแจ้งความที่
โรงพักษิเก่าคืนปล่อยไว้
จะสร้างความเสียหายให้กับคนอื่นอีกนะคะ
รู้สึกระแวงค่ะตอนนี้ ไม่ค่อยกล้าอยู่ห้องคนเดียว กลัวเขาจะกลับมาอีก น่าจะ ขังในห้องค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมผู้ประกอบการห้องพักเนี่ยก็
ได้แจ้งเตือนผู้เช่านะคะบอกว่าให้ระวังโรคจิตรายนี้ด้วย
แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมเพิ่มระบบรักษาความปลอดภัย

รวมถึงเพิ่มรอปภให้มาช่วยดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะ
อยากจะให้ตำรวจจับตัวได้เร็วอันตรายนะคะนี่เป็นภัยสังคมนะ ใช่ครับ